อ่ามาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ เวลายางแตกยางรั่ว ครับ
เราก็จะต้องเข้าร้านไปปะยางบ้างแต่ถ้ามันปะไม่ได้
เราก็จะต้องเปลี่ยน ครับ หนุ่มคนนี้เขาบอกว่าสุดงง
ไปเปลี่ยนยางมาก็ขับไปได้สักพักหนึ่งเฮ้ยอยู่ดีรั่วอีก
แล้วเกิดอะไรขึ้นคราวนี้นี่เขาก็เลยไปร้านที่ใกล้ที่สุด
ปรากฏว่าร้านใหม่นะไม่ใช่ร้านที่ไปเปลี่ยนก่อนหน้านี้นะ
พอรั่วครั้งที่สองเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมไปงัดข้างในมา
มันเจอแบบเนี้ย เนี่ย ใช่ เออ ค้างอยู่ยังในยางในเลยนะ
อู่ซ่อมเดิมเนี่ยวางยาหรือเปล่า มันเป็นเศษใบเลื่อยนะคะ
คุณผู้ชมคะคือผู้ที่เป็นเขาใช้คำว่าเป็นเจ้าของรถคันนี้ก็แล้วกัน
พี่ท่านนี้นะคะเขาชื่อว่าคุณจิรพันธ์เสารีเดช
เขาเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่เอาหลักฐานแล้วถ่ายคลิปวิดีโอไปด้วย
เขาบอกว่ายางในรถมอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ยมันรั่วสามจุด
แล้วปรากฏว่าพอไปเปลี่ยนรอบที่สองทั้งที่ก่อนหน้านี้
ไปเปลี่ยนมาแล้วก็ไปเจอไอ้เลื่อยตัดเหล็กเนี่ยสามชิ้น
เจ้าตัวก็เลยเล่าแบบนี้ว่าเหตุการณ์เนี่ยของวันที่สิบกุมภาพันธ์
มอเตอร์ไซค์เกิดยางรั่วณวันนั้นเนี่ยก็เอาไปเปลี่ยนค่ะ
ปรากฏเปลี่ยนไปทั้งยางนอกยางในไปที่ไหน
ไปที่ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์แห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในอำเภอเมืองเชียงใหม่ ครับ
แล้วเขาบอกว่าตอนนั้นเสียเงินไปประมาณห้าร้อยบาท
ทีนี้ก็เอารถอันนี้เปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนรอบแรก
เหตุการณ์ สิบ กุมภาพันธ์ เอารถไปใช้ปกติ
มีนาคมยางรถรั่วอีกค่ะ
พาไปร้านที่ใกล้ที่สุด
ปรากฏว่าช่างร้านที่สองเนี่ยงัดยางออกมา
พบว่ามีใบเลื่อยตัดเหล็กหักเป็นสามท่อนอยู่ในยางรถ
เจ้าตัวตกใจมันไปอยู่ในยางได้ยังไง
แล้วมีร่องรอยของยางที่มันรั่ว
เกิดจากคมลอยใบเลื่อยสามจุดด้วยกัน
เจ้าตัวหาคำตอบไม่ได้เลยเอาหลักฐานไปที่ร้านแรก
ที่ไปเปลี่ยนทั้งยางนอกยางในมา
แล้วเขาก็บอกว่าเอาวางแบบนี้เลยนะนี่นี่นี่
แล้วเจ้าของร้านปฏิเสธไม่รู้

ตอนที่ตัวพี่เขาเอายางมาให้ร้านนี้ดูอีกทีนึงนะ ค่ะ
เราเราปล่อยคลิปได้ไหมฮะเราดูคลิปนี้ได้ไหมฮะ

ยางผมแบนข้างในยางผมเจอ

ที่อื่นผมเลยมาขอเคนเพราะมันใหม่อยู่แล้วลุงเพิ่นมาห้าผิดชอบ ลุงครับ
ขอได้ไหมร้อยห้าสิบบาทรับผิดชอบไหม กี่วันสิบวันแล้วอะ เออถ้าผิดชอบก็ของ
ข้างในเนี่ยรับไหม ไม่รับไม่รับ มาฮับ

เป็นคนงัดยางผมแล้วก็เปลี่ยนทั้งนอกทั้งใน

เรื่อยอยู่ข้างในเนี่ยมันเป็นไปได้ที่ผมจะยัดเข้าไป คุณผู้ชม
อันนี้คือเขากลับไปที่ร้านแรกจำได้ไหมที่ขวัญบอกว่าเขาเปลี่ยนทั้งยางนอกยางใน
แล้วพอขับรถไปใช้รถไปเรื่อยมันไปเจอไอ้สิ่งนี้กลับไปที่ไปร้านที่สอง
แล้วเนี่ยเขาก็มาอัดคลิปตอนที่เขากลับมาที่ร้านแรกที่เขามาเปลี่ยน
ก็คือเอาง่ายเขากลับมาฉะขอเงินคืนลุงเอา๑๕๐บาทคืน
ลุงลืมไอ้ใบเลื่อยไว้ในยางในนี้หรือเปล่าทำให้เขาต้องเปลี่ยนซ้ำเนี่ย
คือแต่ไอ้ร้อยห้าสิบบาทที่บอกว่าเอาคืนเนี่ยมันไม่ใช่ค่าเปลี่ยนยางครั้งแรก
เพราะครั้งแรกที่เปลี่ยนไปยางนอกยางในอันนั้นเสียห้าร้อย
ไอ้ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยเขามาขอคืนหลังจากที่เขาไปปะไปเปลี่ยนยางรอบที่สองเขาบอกว่า
ใช่๑๕๐บาทเอามาก็แล้วกันแต่ว่าร้านเนี่ยปฏิเสธนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คือทางร้านเนี่ยก็ยืนยันแบบนี้นะคือเจ้าของร้านชื่อว่าคุณเสมอปัญญา
บอกว่าไม่ได้เป็นความผิดพลาดทางร้านที่ร้านไม่ได้ใช้ใบเลื่อยอะไร
เข้าไปในยางแน่นอนแล้วที่ร้านใช้คัตเตอร์กรีดพลาสติกหุ้มยางออกก่อนเสมอ
ตัวเองเป็นช่างมาสี่สิบกว่าปีไม่มีทางจะมาทำลายอาชีพของตัวเอง
แค่เงินร้อยห้าสิบบาทแล้วคู่กรณีจะมาขอให้ยอมรับเนี่ย
เขาไม่ยอมรับหรอกเพราะเขาไม่ได้ทำนะคะเจ้าตัวก็ออกมายืนยันแบบนี้
ทีนี้เจ้าของร้านยังบอกด้วยนะว่าคลิปที่ถูกนำไปแชร์ในโลกออนไลน์ตอนนี้
มันชี้เป้าชี้พิกัดมาที่ร้านเขาแล้วเขาอยากจะบอกว่าเขาเสียหาย
ตอนนี้เสียหายมากนะคะเพราะมีคนแชร์คลิปกันไปเยอะแล้วทัวร์ก็มาลงที่ร้าน
ลูกค้าก็หายไปเป็นจำนวนมากร้านเนี่ยเงียบมาทั้งสัปดาห์เลย
ในคดีตามพรบคอมพิวเตอร์นั่นเองค่ะครับ